อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าชีวิตครอบครัว มันก็มีทั้งประสบความสำเร็จและก็ไม่ประสบความสำเร็จ
ถ้าไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันเกิดจากอะไรมันมีเรื่องราวเยอะแยะมากมาย
ครอบครัวเราเนี่ยนะฮะ เมื่อก่อนเนี่ยที่ยังยังหวานชื่นยังอะไรกันอยู่มันก็รู้สึกว่ามันน่ารักและผมก็ประทับใจแล้วก็ยังไม่ลืมเลือน
แต่มาณจุดหนึ่งเนี่ยมันก็เริ่มที่จะ หมางเมิน ชินชา แล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับ ใครคนใดคนหนึ่งไม่สำคัญ
พอมีจุดนี้เกิดขึ้นมาปุ๊บ การแหนงหน่าย หรือว่าการเริ่มที่จะแบบหมดใจมันก็จะเริ่มเพิ่มเริ่มเริ่มขึ้นมา
เมื่อสักเกือบสามปีแล้วที่มันเป็นอย่างนี้มาตลอด ก็มีครั้งหนึ่งซึ่งเหมือนกับเราจะแยกกันแล้ว
ต้นกันใหม่ มาเริ่มต้นกันใหม่ปุ๊บพอได้อีกสักพักหนึ่งไม่ถึงปี
มันก็มีความรู้สึกเดิมเกิดขึ้นมาอีก พอมีความรู้สึกเดิมเกิดขึ้นมาอีกปุ๊บ
ทีนี้เราก็รู้สึกว่า มันหมดแล้วเหรอมันหมดใจกันแล้วเหรอ
ที่จะมาต่อให้มันเหมือนเดิมขึ้นมาได้
ถามตัวเองปีหนึ่งผ่านไปสองปีผ่านไป มันไม่กลับมาแล้ว
ก็รอพยายามรอให้ลูก อายุมากขึ้นจะได้อธิบายเรื่องราวต่างให้เขาฟัง
ถ้าเกิดเขาเข้าใจเขายอมรับได้ ก็จะลุกขึ้นมา
ขอใช้ชีวิตของใครของมันแล้วกันแต่ลูกเราก็ดูแล
คือครอบครัวทุกครอบครัวผมก็ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้นะฮะ
แต่เมื่อถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย เราสองคนเท่านั้น
สามีกับภรรยารู้เท่านั้นสองคนนี้ว่าอะไรมันเกิดขึ้นกับครอบครัว
อย่าไปถามคนอื่นอย่าเอาคนอื่นอะไรมาเกี่ยวข้องวุ่นวาย
เราสองคนที่รู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้น ผมพูดไปทางนู้น
สมมุติว่าเขาเหมือนกับกำลังจะหย่าเขาเหมือนกับกำลังจะกำลังจะพร้อมแล้ว
พอดีมันมีเรื่องราวเกี่ยวกับเหมือนกับว่าผมไม่มีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง
ทีนี้เรื่องมันก็เลยใหญ่โตขึ้นมามันก็เลยยืดยาวกันขึ้นมา
แต่ทุกอย่างคิดว่าไม่นานนี้น่าจะเคลียร์กันได้แล้วก็ลงตัว
เพราะว่าผมเอาความจริงมาพูดกันดีกว่านะครับอย่าไปเอาคนที่เขาไม่เกี่ยวข้องมา
มารวมกับในครอบครัวของเราให้เขาให้เขารับความจริงว่า ครอบครัวของเราเนี่ย
มันแยกกันอยู่เกือบสามปีแล้ว แยกกันนะฮะคือแยกกันนอน
บางครั้งนอนด้วยกันแต่ไม่มีอะไรกันไม่มีเพศสัมพันธ์กันมาประมาณเกือบสามปี
บางครั้งที่ต้องนอนด้วยกันเตียงเดียวกันเพราะว่าลูก ลูกนี่เป็นอยู่ด้วยกัน
คือจะทำให้ให้ให้ลูกเนี่ยรู้ทุกอย่างว่าโอเคพ่อกับแม่ก็ยังเหมือนกับจะรักกันอยู่
ลูกก็คอยดูพ่อแม่อยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะพ่อแม่จะเล่นละครหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
แต่สุดท้ายก็ถึงวันหนึ่งซึ่งผมบอกเขาบอกว่าเราแยกกันอยู่
แยกทางกันดีกว่า ลุกขึ้นมาเพราะว่าเราอธิบายให้ลูกฟังแล้ว
ลูกโอเค ถ้าพ่อมีความสุข หนูยอมรับได้
ไม่อยากให้พ่อเป็นแบบนี้ไม่อยากให้เห็นพ่อต้องวันทำงานทำงาน
แล้วก็เครียดเครียดเครียดเครียดเครียดหน้าเครียดตลอดเวลา
ถ้าเกิดว่าพ่อมีความสุขลูกเขาโอเค
ก็เลยมีวันนี้เกิดขึ้นมาว่าขอแยกทางกับภรรยา
ทีนี้มันประจวบเหมาะพอดี
มันประจวบเหมาะพอดีว่า เหมือนกับ วันนี้เราบอกเขา
เราเราเลิกกันดีกว่านะเราอย่าอยู่ด้วยกันเราใช้ชีวิตต่างคนต่างใช้ดีกว่า
เผื่อเขาอาจจะไปเจอใครที่ดีกว่าเราอาจจะไปเจอใครที่ดีกว่า
มันประจวบเหมาะวันนี้บอกปุ๊บ
แล้วอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง ก็มีคนก็มี ไปชอบ
ก็คือชอบกันเฉยก็แค่คุยกันอะไรกันเฉย
มันก็เลยรู้ไปถึงหูเขามันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราว
จริงแล้วไม่มีอะไรครับ ผมพร้อมบริสุทธิ์ใจมากเลย
เพราะว่าเกือบสามปีมาแล้วซึ่งเราไม่มีอะไรกันเลย กับภรรยานะครับ
แล้วก็คือถ้าเกิดจะคบใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยต้องให้เกียรติทั้งสองฝ่าย
บอกก็คือขอเลิกก็คือขอเลิก
น้องรับได้ครับน้อง happy ครับก็ก็โอเคนะเขาก็บอกแล้วว่า
ถ้าพ่อมีความสุข พวกเราทุกคนพร้อมที่จะ ไป เขาเรียกว่า ไป ไปร่วมไปร่วมสุขกับพ่อ
ไม่อยากให้เห็นพ่อมีความทุกข์แล้วไม่อยากเห็นพ่อต้องมาเครียดอะไรอย่างนี้แล้ว
ถูกต้องครับเป็นเป็นเพราะผมเองก็ได้เพราะว่าทำงานเมื่อก่อนทำงานทุกวันเลย
ทำงานละครห้าเรื่องพิธีกรห้า ห้ารายการอย่างเงี้ยโอ้โหทำทำทำแล้วอาจจะไม่มีเวลาให้เขา
พอไม่มีเวลาให้เขาปุ๊บเขาอาจจะงอน ให้เราให้เราง้อเราไม่มีเวลาที่จะง้อเขา
พอไม่มีเวลาที่จะง้อเขาปุ๊บเขาก็เหมือนกับว่าโอเคถ้าอย่างนั้นก็ต่างคนต่างอยู่
ก็มันเป็นอย่างนี้มาตลอดบางทีผมกลับมาบ้านก็อยากจะมีกำลังใจอยากหากำลังใจ
เออเอาน้ำสักขันหนึ่งเอาน้ำสักแก้วหนึ่งให้ผมดื่มกลับมาตีสองตีสามถามว่าเออหิวไหม
สักคำมันก็ไม่มีแต่นี่มันก็เหมือนกับต่างคนต่างอยู่
พอวันหนึ่งเขาก็ขอตัว ย้ายที่นอนจากเคยนอนด้วยกันลงไปนอนข้างล่าง
ผมก็เริ่มมีความรู้สึกแล้ว ย้ายมาอยู่ประมาณเกือบปี ค่ะ
พอย้ายมากับปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ได้แล้ว
อย่างนี้ลูกอยู่กับคุณแม่ ลูกอยู่กับคุณแม่สี่วันอยู่กับผม
สามวัน ประมาณนี้ ค่ะ อืมแยกกันอยู่ตอน
ไหนอะแยกแยกกันตอนไหนคะตัดสินใจว่าเราจะเลิกกันกี่ปีกี่เดือนแล้ว เอ่อที่
ตัดสินใจว่าหย่ากันน่ะเหรอจะเลิกกันเมื่อนี้เองฮะ
ประมาณพฤศจิกา ประมาณพฤ พฤศจิกเอ้ยประมาณธันวา ธันวาฮะ
ยังฮะ คือตอนนี้กำลังกำลังพี่เนี่ยกำลังดำเนินการ ค่ะ
ทำเรื่องหย่า ตอนนี้เขาเริ่มที่จะรู้แล้วว่า ไม่รู้จะล้างผมไว้ทำไม
ถ้าเกิดล้างไว้สมมติว่า ผมไม่ได้ อะไรกับผู้หญิงอีกคนนึง
ถามว่าผมจะกลับมาไหมเราก็ไม่ได้กลับมาอยู่ด้วยกัน
ชีวิตเราก็ไม่ได้กลับมาอยู่ด้วยกันมันก็คือต้องแยกกันอยู่อยู่แล้ว
ก็พยายามก็บอกเขาว่าเออมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะที่จะล้างผมไว้
เขาก็เมื่อสองสามวันนี้ก็เพิ่งคิดได้มั้งครับ
ก็เขารู้สึกว่าจะฝากบอกลูกมาว่าเขาก็ตอนนี้เขาพร้อมแล้ว
ให้ผมดำเนินการ เรื่องทรัพย์สมบัติทรัพย์สินอะไรต่างๆ
ก็แล้วแต่ที่จะให้เขาให้เกษตรกรเขาพร้อมที่จะหย่าให้เลย
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับ ใจหายไหมคะพี่ ใจหายไหมคะแบบหย่ากันจริงๆแล้ว ฮะ ก็มันก็หายหน่อยนะมันก็หายเพราะว่าเราก็อยู่กันมาประมาณสิบสองปี สิบสองปีกว่าๆนะครับ
คนที่รักเขามีเวลาให้กับเขา
ก็ยังผมก็บอกแล้วว่านักแสดงอะเนาะ
มัน ไอ้เรื่องเวลาเนี่ยมันสำคัญมาก
ถ้าใครอยู่กับนักแสดงได้ถือว่าคนนั้นโอ้โหโชคดีมาก

นะครับแต่ก็มีค่ะบางคู่เขาก็อยู่กันยืด

ภรรยาจะไปกับสามีสามีไปไหนภรรยาไปด้วยสามีไปไหนภรรยาไปด้วย
มันจะอยู่ด้วยกันมันจะเกี่ยวก้อยกันไป
แต่ถ้าสามีไปถ่ายหนังถ่ายละคร
ภรรยาอยู่บ้านภรรยาอยู่บ้านภรรยาอยู่บ้านสามีไม่ใช่
อีกไม่นาน จริง ๆ ครับ
คู่เก่าๆที่ผมดูดูมาไม่ว่าจะเป็นพ่อแอดสมบัติเมชนีอะไรต่างๆ

แล้วพี่ไทยวางวางไว้ว่าจะจบเรื่องราวนี้ทั้งหมดคือนัดเขามา คิด

บอกลูกไปบอกบอกบอกม้าด้วยนะครับว่า
ถ้าเกิดวันจันทร์ถ้าเกิดพ่อไม่มีถ่ายละคร

เคยโทรไปคุยกับเขาเขาไม่รับสาย
ก็เลยก็คงไม่พร้อมที่จะคุยกับเรา
ก็เลยเขาก็ผ่านลูกมาหาเราเราก็ผ่านลูกไปหาเขา
ประมาณนี้ลูกก็โอเคลูกน่ารักมาก
เป็นเหมือนกับเป็นสื่อเขาก็แบบเออยังไงก็ได้
เขาก็โอเคแต่ในวันที่สิบสามนี้ถ้าเกิดผมไม่มีถ่ายละคร

หลังจากนี้สามารถพูดคุยกันได้ปกติเนาะ ก็เป็นเพื่อนกันฮะ

เขาก็ไม่มีเขาก็ไม่มีความผิดอะไร
แต่คือ ด้วยด้วยด้วยเวลาที่มันมันห่างกัน
แล้วการใช้ชีวิตอยู่มันต่างกัน
ในเมื่ออยู่กันไม่ได้มันก็แค่แยกทางเท่านั้นเอง
คืออันนี้ผมไม่ผมไม่ได้โกรธโซเชียลเลยนะครับ
พวกสังคมโซเชียลอะไรต่างเนี่ยมัน

บางครั้งเนี่ยทางนู้นเขาเอาภาพเก่าอะไรต่าง
เอามาลงเอามาลงเอามาลงเอามาลงมา

ยังหวานชื่นยังไปนู่นไปนี่ด้วยกันอะไรต่าง
คือจะทำให้ภาพพจน์อะไรของผมเนี่ยเสีย

คุณยังมีความสุขคุณยังรักกันอยู่นี่
เฮ้ยทำไมคุณมามีผู้หญิงคนอื่น

ประนามว่าเฮ้ยอย่างนู้นอย่างนี้ขึ้นมา
คือผมอ่านแล้วเนี่ยผมดูแล้วผมก็ไม่ได้โกรธ
ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้ตอบโต้ไม่ได้อะไรสักคำหนึ่ง

สักวันหนึ่งผมจะได้มีโอกาสได้พูด

ว่าชีวิตครอบครัวล่ะ

สามีสองสามีภรรยาว่ามันเกิดอะไรขึ้น

หรือว่าต่างคิด ไปเอง

แม้กระทั่งเป็นญาติของเขา

นี่เอารูปมาลงนี่จะไปกินข้าวกันอยู่เลย
นู่นนี่นั่นคือจะช่วยพี่สาวเขาเต็มที่

ตั้งแต่เมื่อไหร่และรูปนี้ที่ผมไปเนี่ย

แต่ไปเพื่อให้เกียรติกับทางครอบครัวของเขา

ให้เกียรติโดยที่มาหย่าด้วยดี

เราก็เป็นเพื่อนกันนะฮะเราก็ขอเป็นเพื่อนกัน
มีอะไรช่วยเหลือกันได้ก็พร้อมที่จะช่วยเหลือตลอดเวลา